ยังไม่จบเท่านี้ไปดูตัวแม่อีกหนึ่งคนดีกว่า
นี่แม่จริงนะแม่วิกกี้สุนิสาไงคุณผู้ชมค่ะ

มีลูกสองทำอะไรเธอไม่ได้เลย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไปทริปทะเล
ไม่ได้ไปคนเดียวไปกับครอบครัวนี่แหละจ้ะ
ไปดูนิดนึงแล้วค่ะโอ้โหบอกเลย
มีเซตภาพล่าสุดบอกเลยเห็นแล้วต้องซูดปากนะคะ

ทริปล่าสุดค่ะยกครอบครัวไปที่ทะเลกัน
แต่ละภาพของคุณแม่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า

คุณผู้ชมนี่คุณแม่ลูกสองนะ
วิกกี้ค่ะบอกว่าก็ต้องขอโชว์บ้างนิดนึง

ที่สำคัญตอนนี้ก็มีลูกชายสองคนแล้วนะคะ
คุณสามีพี่ชายชาตยดมค่ะ
เลยบอกว่าไม่ห่วงเท่าไหร่แล้วเออใส่ไปเลยนะคะ

คบกันปีสองปีเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะจ๊ะ

ไฟเขียววิกกี้จ๋าโชว์ไปเลยจ้า

ที่ใช้เวลาร่วมกันนะคะเป็นสามีภรรยานานขนาดนี้
วิกกี้บอกเลยว่าความหวานความสวีทเนี่ย

ก็เลยต้องขอถามถึงเรื่องทายาทคนที่สามสัก

เออนะคะพี่วิกกี้บอกว่าพอแล้วจ้า

สองคนบอกเลยกำลังดีไปฟังเสียงจ้า

ไม่อยากมีด้วย

จริงพี่ชายอยากเขาอยากมีอีกอยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็ก็อยู่ที่

คือถ้าเราถ้าเราคุมอยู่มันมันก็มันก็ไม่มี ก็คือพี่วิกกี้คือมั่นใจแล้วว่ายังไงก็ไม่ให้ เออ Yes พอ

เออนะคะไม่มีลูกคนที่สามแต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้ทำหมันปิดอู่นะจ๊ะ

เดี๋ยวคุณแม่ไปแล้วเรามาเป็นคุณพ่อกันบ้างดีกว่าคุณพ่อลูกสอง

คุณฟลุ๊กจิระค่ะนานได้ออกงานอีเวนต์ค่ะทั้งที
ก็เลยได้อัปเดตชีวิตกันหลายเรื่องเลย

ถามถึงเรื่องธุรกิจค่ะเจ้าตัวยอมรับเลยว่า
โอ้โหเจ็บหนักนะจากพิษโควิดนะคะ

ใช่แล้วค่ะตัวเลขขาดทุนเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่เนี่ย
ไม่อยากจะไปคิดแล้วพอคิดแล้วมันก็ชีช้ำมันปวดใจ

ส่วนเรื่องลูกสาวทั้งสองค่ะจูนี่แล้วก็จูน่า
คุณพ่อฟุ๊กก็เผยว่าอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักเลย
แล้วก็ต้องปรับวิธีเลี้ยงลูกนะคะไปตามวัย
พร้อมเล่าเรื่องตลกให้ฟังด้วยว่าเวลาที่หนุ่มฟุ๊กเนี่ย
แต่งหล่อไปถ่ายละครนะลูกจำไม่ได้นะ

คือปกติเวลาเลี้ยงลูกก็คือไม่ได้เซ็ต
อะไรอย่างนี้แต่นี่เป็นเกาหลีโอป้า

หน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องแบบพยายามที่จะปรับ
พยายามที่จะปรับรูปแบบธุรกิจไปเรื่อย

ก็ถามว่ารับไหวไหมก็ยังเอาอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ดีเหมือนตอนก่อนโควิดอยู่แล้ว
อย่าไปพูดเลยยาวเสียหายเยอะครับ

ไม่ไหวนะไม่ไหวยอดขายอะไรมันไม่เหมือนเดิม
ลูกก็กำลังน่ารักลูกคนเล็กก็ยังเลี้ยงยากอยู่เพราะว่าเพิ่งขวบหนึ่ง
แล้วก็ประกอบว่าพี่เลี้ยงเพิ่งลาออกไป ผมก็เลยโซโล่เลยแล้วก็พี่เลี้ยงคนใหม่มาก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ก็ยังอุ้มเลี้ยงลูกวันนี้ก็ฝากแม่เขาไว้เราออกมางาน
ตลกมากคือลูกเนี่ยเวลาผมแต่งหน้าทำผมเนี่ยนะ จะเข้าไปอุ้มลูก ร้องไห้
แต่ถ้าเราใส่แว่นหน้าเนอร์ทรงผมไม่แต่งใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืด รักมากรักมากพอเราแต่งหน้าทีไรก็จะกลัว เอ็นดู เนาะ อืมค่ะ อืม คุ้นแหละนะคะเออ อาจจะ แบบว่า จำคุณพ่อไม่ได้ อุ๊ย พ่อเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวรอดูหน่อยอาจจะชินก็ได้